ผู้ชายคนนี้เขาไม่กลัวบาปกลัวกรรมนะฮะ
ใส่หน้ากากผีเข้าไปงัดเงินในตู้บริจาคภายในวัด
ได้เงินไปร่วมแสนครับสุดท้ายไปไม่รอดจับได้ถามว่าทำทำไมอืม

เหตุผลอย่างเงี้ยซื่อตรงตรงเนี่ย
แต่ว่าพฤติกรรมมันแย่เหลือเกินนะ
นายคนนี้ชื่อว่าในวัดสิริชัยอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะฮะถูกตำรวจสภบางแก้วจับกลุ่มพร้อมของกลาง
ชุดที่ใส่ก่อเหตุใส่หน้ากากผีมานะฮะรถจักรยานยนต์หนึ่งคันนะ
สืบเนื่องมาจากว่าวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
วัยยาวัชกรของวัดคลองประหลัดเปรียงหมู่สิบสองตะมนต์บางแก้วอำเภอบางพีสมุทรปราการเขา
ไปแจ้งความเอาไว้ ว่าถูกคนร้ายงัดตู้เงินเป็นตู้เงินบริจาคที่ตั้งอยู่ภายในศาลาปฏิบัติธรรมนะเก้าตู้คนร้ายงัดเอาเงินไปได้ตำรวจ
ตรวจสอบนะไปเจอกล้องวงจรปิดเห็นแล้วคนร้ายเดินมาใส่หน้ากากผีมา
ผีขาวเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่เสื้อมีฮูตคลุมอีกทีหนึ่งตอนตีสองกว่านะฮะอยู่ในศาลาครับแล้ว
ก่อเหตุประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็หลบหนีไป

เนี่ยจับได้พร้อมของกลางนะเขาบอกว่าก่อเหตุที่วัดคลองประหลัดเปรียงมาแล้วเนี่ยสามครั้ง นะครั้งแรกสิบหกตุลาคมครั้งนั้นได้เงินไป สี่หมื่น บาท ครั้งที่สอง ยี่สิบสี่ตุลาคมได้อีก สองหมื่น บาท ครั้งที่สามวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาครั้งที่สามเนี่ยมาก่อเหตุแต่ว่าไม่ได้ทรัพย์สินไปเลยเนื่องจากว่าอะไรสัญญาณ
กันขโมยมันดังขึ้นมาพอดีครับ นะฮะก็เลยรีบหลบหนี นะฮะส่วนเงินที่ได้มาถามว่าเอาไปทำอะไร ก็เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวเอาไปเที่ยวเตร่ นะฮะวัดนี้อยู่แถวบางนากมห้านะครับ ครับ
ตำรวจเข้าไปแจ้งข้อหาในวัดนะฮะลักทรัพย์ในเวลากลางคืนครับแล้วก็ทำอันตรายกับสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือว่าทรัพย์กระทำการด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้เห็นหรือว่าจำหน้าได้ก็คืออำพรางอำพรางใบหน้าตัวเองนะฮะแล้วก็บุกรุกเวลากลางคืนนะฮะ อ่าครับ